คนขับแท็กซี่ครับก่อเหตุฟันคนขับเพื่อนรุ่นน้องกว่าสิบแผล
จนเสียชีวิตจมกองเลือดคาห้องเช่านี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สถานีตำรวจนครบานบางกอกใหญ่นะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
เลขที่ ห้าร้อยเก้าสิบทับเก้า ถนนเพชรเกษมซอยสี่แยกสิบ
แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายหนุ่มสมบัติล่าอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
สภาพศพน่าสยดสยองฮะมีบาดแผลถูกฟันทั้งตัว

โดยเฉพาะที่ใบหน้ามีบาดแผลถูกฟันหลายแห่ง
เลือดอาบหน้าเลือดท่วมตัว
แล้วก็แผลถูกแทงเข้าที่ท้องแขนซ้ายที่ศีรษะ
แล้วก็ที่ตามร่างกายก็มีบาดแผลถูกแทงนะครับ
มีรอยถูกตีจนเขียวช้ำไปทั้งตัวนะครับ
โดยในที่เกิดเหตุก็ยังพบไม้หน้าสามยาวสองฟุตครึ่ง
เปื้อนเลือดวางไว้อยู่บนร่างของผู้ตายหนึ่งท่อน
กับที่ประตูทางออกอาคารอีกหนึ่งท่อน
คาดว่าผู้ก่อเหตุได้ทิ้งเอาไว้ตำรวจก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากการสอบสวนชาวบ้านที่เช่าพักอาศัยอยู่ภายในอาคารเดียวกันนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่านายหนุ่มผู้ตายมีอาชีพขับรถแท็กซี่
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่แล้วก็มาเช่าห้องพักอยู่บนชั้นสอง
โดยอู่แท็กซี่ที่ผู้ตายขับอยู่นะฮะอยู่ที่ท้ายซอยตรงนี้เอง
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็น่าจะเป็นคนขับแท็กซี่อู่เดียวกันกับผู้ตายนี่แหละฮะ
ชื่อว่านายบรังสิทธรือศรีอายุหกสิบสามปี
เช่าห้องพักในอาคารเดียวกันแต่อยู่ที่ชั้นสี่
ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดนะครับ
โดยคนที่เช่าพักอาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้เขาเห็น
เขาเห็นนะฮะว่าช่วงหลังนายหนุ่มผู้ตายนะครับ
เวลาดื่มเหล้าเวลาเมาเหล้าก็จะขึ้นไปชั้นสี่แล้วฮะ
ไปหาเรื่องนายรังสิตผู้ก่อเหตุ
ไปหาเรื่องถึงบนห้องพักเป็นประจำ
ถึงขั้นว่าต้องมีการแจ้งตำรวจสายตรวจ
เข้ามาระงับเหตุแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุครั้งนั้น
คนที่พักอาศัยร่วมกันก็นึกว่าสองคนนี้
หยุดทะเลาะกันแล้วสุดท้ายมาก่อเหตุฆ่ากันนะฮะ
ขณะที่แฟนของผู้ตายนางสาวกันจวนโพธิศาล

เห็นสภาพศพของแฟนที่เสียชีวิตนะฮะ

นี่ฮะเธอก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแล้วครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่า
เพราะเหตุมันเกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่ม

ก็ยังโทรศัพท์พูดคุยกับแฟนอยู่เลย
แต่ก็ได้ยินเสียงของแฟนทะเลาะกับผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งเชื่อว่าเป็นการทะเลาะกับนายรังสิตนี่แหละฮะ
เสียงมันผ่านเข้ามาในมือถือนะครับ
ซึ่งเธอก็พยายามห้ามปรามแฟนบอกว่าอย่าไปทะเลาะกับเขาเลย
จากนั้นแฟนก็ตัดสายโทรศัพท์ทิ้ง
แล้วตัวเธอก็ติดต่อกับแฟนนุ่มไม่ได้อีกเลยนะครับ

ก็เลยรีบเดินทางมาหาผู้ตายที่ห้องเช่า
แล้วก็พบว่าแฟนถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุนั้นนายรังสิตได้หายตัวไป
ตำรวจชุดสืบสวนสนบางกอกใหญ่
กำลังเร่งติดตามตัวนายรังสิตมาสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หากเป็นผู้กระทำผิดฆ่าคนตายจริงนะฮะ